เราจะให้ดูจังหวะที่หนุ่มขี่มอเตอร์ไซค

โดนรถของคุณป้าขับมา

หลังจากนั้นรถของคุณป้าย้อนกลับมาอีกครั้งนะ
เกิดการชกต่อยกันระหว่างหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์กับคุณลุง
คุณลุงมาจากไหนอีกไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับ

หนุ่มเสื้อดำเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ

แฟนเขาคือนางสาวพรพิมลบาดเจ็บอยู่แบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้หนุ่มเสื้อดำเมื่อกี้โวยวายใคร
โวยวายคุณลุงทวีศักดิ์อายุสี่สิบสามปีนะฮะ
ซึ่งเป็นสามีของคุณป้าบุญเสริมนะครับ

ป้าบุญเสริมขับรถกระบะสีน้ำเงินคันเมื่อกี้

จังหวะนั้นแหละฮะรถจักรยานยนต์ของน้องผู้ชายคนนี้
กับน้องผู้หญิงที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ย

ปรากฏว่าตรงเข้าไปชนรถกระบะอย่างจังนะครับเป็นเหตุให้น้องผู้หญิงเนี่ยได้รับ
บาดเจ็บนอนกองอยู่ที่พื้นแบบนี้แล้วรถกระบะสีน้ำเงินขับหลบหนีไปคุณผู้ชมฮะขับหลบหนีไป
พักหนึ่งฮะนี่จังหวะนี้รถกระบะสีน้ำเงิน
แล้วคุณลุงก็เกือบจะโดนหนุ่มวัยรุ่นเสื้อดำคนนี้
ชกทั้งต่อยแล้วเอามีดไปจะแทงคุณลุงด้วยซ้ำ

โมโหคุณลุงหาว่าคุณลุงเนี่ย
ขับรถกระบะตัดหน้าทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วดูสิแฟนสาวเขาบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมฮะชาวบ้านก็ช่วยกันยื้อ
ช่วยกันบอกใจเย็นใจเย็นนะฮะแต่สุดท้ายคุณ

ก็ชกไปที่ใบหน้าของคุณลุงทวีศักดิ
ได้รับบาดเจ็บปากแตกเลือดอาบนะครับ

ใครเป็นคนขับรถกระบะมา นั่นสิคะ
ตอนแรกคุณป้าขับมา
และคุณป้าก็จะขับข้ามเลนข้ามฝั่ง
และทีนี้ก็ไม่ทันมองคุณป้าก็ยอมรับ
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์มาชน

หลังจากนั้นคุณป้าตกใจก็เลยวกรถกลับไปที่บ้าน

ก็ชวนสามีมาด้วยก็คือชวนคุณลุงมาด้วย

คิดว่าคุณลุงเป็นคนขับกระบะตั้งแต่ต้น
ขับชนแล้วก็หนีนะฮะก็เลยโมโหใหญ่เลยนะครับ

เชิญคู่กรณีทั้งสองฝั่งไปที่โรงพักนะฮะ

แต่คนที่เหลือไปที่โรงพักนะครับ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็คดีทำร้ายร่างกายซึ่งแน่นอนฮะ

ตำรวจก็ดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ